เมื่อวานนี้มีการประกาศรางวัลเกียรติยศ

แล้วก็ไทยรัฐทีวีของเราก็ได้มาสองรางวัล
มีทั้งรายการถามตรงแล้วก็ผู้ประกาศข่าวชายยอดเยี่ยม
ไปฟังนาทีที่มีการประกาศรางวัลนี้กันก่อนเลยครับ
แน่นอนนะฮะพี่ชายของเราทุกคนด้วยเหมือนกัน

ยินดีด้วยนี่นะฮะพี่อุ๋ยก็อ่านรายการไทยรัฐนิวโชว์
ช่วงหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปคุณผู้ชมก็หลายท่านเป็นแฟนคลับอยู่แล้วล่ะนะฮะ
นี่คือการประกาศรางวัลนาฏราชครั้งที่ สิบเอ็ด นะครับ โดยสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์นะฮะ
จัดขึ้นที่สตูดิโอบ้านบริกนะฮะ
มีคนในแวดวงในวงการโทรทัศน์ไปร่วมงานครับ
เบื้องหน้าเบื้องหลังมากมายครับ
คุณมิ้วเขมสอนก็ไปร่วมเป็นพิธีกรในการประกาศรางวัลด้วยนะฮะ
แล้วก็ไปกันกับคุณอุ๋ยคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์นะฮะ

อย่างที่ได้รายงานไปข้างต้นว่า
ไทยรัฐทีวีของเราสามารถคว้ามาได้สองรางวัลใหญ่
ก็คือรายการถามตรงกับจอมขวัญนั้นได้รางวัล

แล้วต้องบอกว่าสามปีซ้อนแล้ว
ปีก่อนนู้นผมเป็นตัวแทนไปรับให้พี่จอมขวัญครั้งหนึ่ง
นะฮะแล้วก็ครั้งนี้ก็ได้ไปอีกสามปีซ้อนสุดยอดมากเลย
นะฮะแล้วก็รางวัลผู้ประกาศข่าวชายยอดเยี่ยม
แก่คุณอุ๋ยคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
แน่นอนพี่อุ๋ยได้มาสองปีซ้อนเช่นเดียวกัน
โอ้โหเห็นไหมฮะมันคือกำลังใจเนอะ
ของคนทำงานนะฮะถึงแม้เรายังไม่ได้

คือทั้งสองรางวัลต้องขอบพระคุณท่านผู้ชมนะ
แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านที่มอบรางวัลนาตราชครั้งที่สิบเอ็ดให้กับเรานะครับ
เป็นความทุ่มเทของทุกคนในไทยรัฐทีวีในฝ่ายข่าวของไทยรัฐของเรานะฮะ
ที่เราตั้งใจจะทำงานข่าวออกมาแล้วก็เนี่ยแหละฮะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจชั้นยอดที่จะได้ทำงานกันต่อไป
ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามข่าวของเรานะครับ

เราก็จะตั้งใจนะครับแล้วก็มุ่งมั่นในการทำหน้าที่สื่อสารมวลชนที่ดี ต่อไป

รางวัลนี้มันก็ต้องยกให้ทางทีมงานด้วยเนาะ
หลังกว่าที่เราจะมานั่งอ่านข่าวได้ก็มีเบื้องหลังมากมาย
คนเขียนบทคนที่ทำงานในห้องคอนโทรต่าง
ผู้สื่อ ข่าว ใช่ ช่างพง ช่างภาพผู้สื่อข่าว นะกว่าที่จะให้เรามานั่งอ่านข่าวหน้าจอแบบนี้ก็ต้องเป็นรางวัลของทุกๆคน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนในวงการทีวีทุกคนด้วย ใช่ ค่ะ
กับพี่อุ๋ยแล้วก็พี่จอมขวัญด้วยนะครับ